เหตุวัยรุ่นยิงกันมีมาอีกแล้วค่ะคราวนี้นี่คือเขามากันเป็นสิบคน
ยิงปืนใส่เป็นสิบนัดแล้วเหตุการณ์เนี้ยเจ็บสองดับหนึ่ง
ไปดูวัยรุ่นโจปืนโหดที่บางบัวทองกันหน่อยนะคะ อันนี้เกิดขึ้นเมื่อคืนเลย เนี่ยเป็นเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นประมาณสักตีหนึ่งครึ่งค่ะ นี่ตอนที่หลังจากเกิดเห ใช่ฮะ
สามปลอกแล้วก็เจอมอเตอร์ไซค์จอดอยู่
นู่นคันที่คุณผู้ชมเห็นว่าจอดอยู่นั่นนะคะ

กระจกหน้าก็ได้รับความเสียหายนะคะ

คือนายสุนัยสุวรรณวารีอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นรายเดอร์ค่ะ
โดนยิงหายปลาร้าซ้ายนัดหนึ่ง
แล้วอีกคนนึงคือนายมงคลมหิกุลเป็นช่างแอร์
โดนยิงแขนขวาสองนัดต้นขาซ้ายสองนัดหน้าท้องอีกหนึ่งนัด

แล้วคนเสียชีวิตเนี่ยคือนายวีรพัฒน์สะน้อยอายุสิบเจ็ดปีค่ะ
เป็นเด็กปั๊มโดนยิงชายโครงขวานัดหนึ่ง

ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบางบัวทองแต่ก็เสียชีวิตนะคะ
ทีนี้เพื่อนคนเจ็บเนี่ยคือนายอภิรักษ์อายุสิบเก้าปีเขาเล่าให้ฟัง
ตอนนั้นเนี่ยเขาอยู่ให้การกับตำรวจนะแล้วก็เล่าให้ฟังว่า
เนี่ยผมกับเพื่อนอีกสี่คนเนี่ยมาซื้อเบียร์จะไปดื่มกันที่บ้านเอื้ออาทรตรงเนี้ย
แต่ก่อนเกิดเหตุผมเห็นว่าฝั่งนั้นเขามากัน
ทีนี้เขาวนมอเตอร์ไซค์มาหาพวกผมตอนที่ผมเนี่ยกำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์
ไปทางตลาดบางบัวทองแล้วฝั่งนั้นเนี่ยนะกวักมือเรียกเพื่อนผมให้เข้าไปหา

ชักอาวุธปืนมาจ่อยิงใส่รุ่นพี่ของผมเลย
คือยิงหน้าอกล้มกับพื้นเลยนะคะ

แล้วเขาก็หนีไปเลยทางแยกบางพลูค่ะ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะในเมื่อไม่เคยรู้จัก
ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนแล้วมายิงเพื่อนผมทำไม
ตอนนั้นเราไปไหนกันมา
อยากจะตามตัวให้ได้อยากจะตามตัวมันนะครับ
อยากจะรู้ว่ามันยิงทำไมทำไมไม่พูดกันก่อนครับ
ก็รุ่นพี่ผมถามดีๆเลยแบบไม่ได้มีอะไรเลย
หมวกกันน็อกให้เห็นหน้าด้วยมันก็ไม่พูดมันก็ยิงเลย

น่าจะหลายนัดอยู่ครับที่ผมเห็นควักออกมา

แล้วผมกับเพื่อนผมคนนี้ก็ลงรถทันก็ไอ้คนที่โดนยิง
จำได้ไหมว่าตอนนั้นเนี่ยทั้งหมดกี่กี่นัดที่ที่แต่ละคนยิงอะ
เพราะมันยิงแบบรัวเลยรัวใส่เลยครับ
โอ้เนี่ยค่ะพอคุยกับเพื่อนคนเจ็บแล้วเนี่ย
อีกคนนึงที่ไม่รู้อีโน่อีเหน่แต่ก็รถเขาก็โดนด้วย
แล้วรถเนี่ยเป็นรถที่ใช้ทำมาหากินก็คือโชเฟอร์แท็กซี่นะคะ
คุณสมพงศ์ทูลธรรมอายุหกสิบห้าค่ะ
เล่าให้กับนักข่าวฟังว่าผมไม่รู้เรื่องเลย
จอดรถกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เห็นกลุ่มวัยรุ่นเขาเปิดฉากยิงใส่กัน
นี่โชคดีนะที่ผมลงมาจากรถแล้ว
แล้วก็เลยไม่ได้รับอันตรายไม่งั้นผมโดนลูกหลงแน่เลย
เพราะว่ารถแท็กซี่ผมอย่างที่ดิฉันเล่าให้ฟังไง
กระจกหน้าน่ะพังเสียหายโดนกระสุนปืนเข้าไปสองนัดนะคะ
ทีนี้ทางโชเฟอร์เขาก็ฝากถึงวัยรุ่นด้วยนะ

สงสารพ่อแม่บ้างพอมีเหตุการณ์แบบนี้
นี่มันกลายเป็นว่าตอนนี้ข่าววัยรุ่นเนี่ยไม่ใช่แค่การตีกันเฉยแล้วนะ
มันยกระดับเป็นวัยรุ่นยิงกันยังไม่ทันตีเลยค่ะ
ยังไม่ทันมีเรื่องอะไรเจอหน้ากันปั๊บปั้งปั้งปั้งยิงใส่กันเลยแบบนี้
ทีนี้ทางผู้กำกับสพบางบัวทองนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกพฤษจำรูนศาสตร์เนี่ยบอกว่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบหาสาเหตุของการยิงกันครั้งนี้

ว่ากลุ่มผู้บาดเจ็บกับกลุ่มผู้ก่อเหตุที่มากันสิบคน

แต่สิ่งที่ตำรวจได้สั่งให้ทางชุดสืบทำก็คือ
กระจายกำลังเพื่อที่จะหาตัวกลุ่มวัยรุ่นนั้นน่ะ
ที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มากันห้าคันมากันสิบคน
เอาตัวมาแล้วก็มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

ตำรวจคงจะต้องไปไล่กล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่าง
แล้วดูซิที่บอกว่าวัยรุ่นกลุ่มที่ก่อเหตุน่ะ
ยิงเสร็จแล้วน่ะหนีไปตรงทางแยกบางพลูน่ะ

เพราะว่าถ้าเกิดได้จากกล้องวงจรปิดมาแล้ว
จะได้ตามตัวกันต่อแล้วก็เอามาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ